คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องดราม่านี้กันหน่อยดีกว่า
ใครจะไปคิดว่าดราม่าเนี่ยเกิดกับน้องเดมี่
น้องเดบี้อายุไม่กี่ขวบเองคุณผู้ชม
คือหลายคนมองว่ามันก็เป็นเรื่องน่ารักในโซเชียล
บางคนมองแบบนั้นที่น้องเดมี่เนี่ยหยิกไหล่ยุ่มไหล่พี่ใหม่ดาวิกา
แต่อีกหลายคนก็มองบอกว่าอุ๊ยแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องตลกนะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องมีการสอนน้องบอกน้องด้วย
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นมีมเกิดขึ้นมาในโลกโซเชียลถูกไหม
น้องเดมี่ลูกสาวคนกลางของพ่อแมททิวแม่ลีเดียค่ะนะคะ
ยุมไลนางเอกสาวใหม่ดาวิกากลางงานอีเวนต์นะคะซึ่งหลังจากเกิดงานนี้นะคะเกิดขึ้นเรื่องนี้คุณ ใหม่เองเขาก็ไลฟ์ขำๆก็มองว่าเป็นเรื่องตลกน่ารักดีนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อย่างพ่อแมทแม่ ค่ะ โอ้
เดียเขาก็มองว่าเป็นเรื่องตลกนะฮะแต่ว่างานนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายแง่คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปน่ารักก็จริงแหละ
อยากจับแต่บางมุมก็เป็นเรื่องดราม่า
เจอพ่อแมททิวเจ้าตัวบอกว่าลีเดียก็นอยเหมือนกันนะ
กับเสียงที่คนติติงถึงเรื่องของการเลี้ยงลูก
ก็ต้องปลอบใจเมียไปหน่อยคาดว่าเดมี่เนี่ย
น่าจะคงเห็นไฝที่ไหล่พี่ใหม่ละมั้ง
ก็เลยอยากจะหยิบออกด้วยความขี้สงสัยของเด็กนะฮะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเขาเองก็สอนลูกดีนะ
เวลาทำอะไรแบบนี้ก็ต้องมีการบอกทีหลัง

แต่หลังจากนั้นก็ต้องมีการสอนว่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นไม่ได้นะลูกนะ
บอกกันไปแล้วแล้วก็บอกพูดคุยกับสาวใหม่ไปแล้วด้วย

ส่วนที่น้องเดมี่ขี่หลังพี่ใบเฟิร์นพิมชนก พี่แมททิวบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ก่อนจะบอกว่าตอนนี้เดมี่เนี่ยหลักเขาชอบมาก
คือชอบผู้หญิงสวยเห็นไม่ได้เลย
เห็นใครสวยอยากอยู่ใกล้แล้วก็รักสวยรักงามเหมือนคุณแม่
ไปฟังเสียงคุณพ่อแมททิวหน่อยค่ะ
อยู่ในวัยที่แบบว่าจอมแบบสงสัยเหมือนกันแหละ
เห็นอะไรว่า ใครมีรอยข่วนที่มือก็จะ
เป็นอะไรเหรอมันทำไมต้องเป็นอย่างนี้
เราก็คือเปิดให้เขาดูแหละเขาคงจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
เพราะว่ามันผ่านไปแล้วแหละเด็กความจำสั้น

อาจจะอาจจะดูแปลกเฮ้ยเด็กคนนี้มันยังไง
ก็มีคนแซวเหมือนกันทำไมไม่สอนลูกดี
ลูกสองคนเราก็สอนไม่ให้ทำร้ายใคร
คือไม่ให้ทำให้ใครเจ็บไม่ทำร้ายสัตว์
เดมี่คงคงไม่ได้อยากจะทำให้ใหม่เจ็บหรอก
เดียก็ไม่ถึงกับเครียดแต่ว่าก็อาจจะมีความรู้สึกด้วย
ความเป็นผู้หญิงอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยน้อยใจนิดนึง

แต่เดมี่เจอใครก็จะยิ้มไปเล่นด้วย
แล้วก็ยิ่งเขาชอบชอบผู้หญิงสวยๆ